เจอคำถามว่าเรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไง

เมื่อดรเทพนมเมืองแมน
ซึ่งผมเชื่อว่าชื่อเสียงนี้หลายท่านคงเคยได้ยินอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าดรแกก็มีความเข้าใจว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง
แล้วก็พยายามเปิดเผยหลักฐานที่แกเก็บได้ในหลายครั้ง
แต่ว่าครั้งนี้ดูจะยิ่งใหญ่ที่สุด
เพราะว่าเป็นภาพที่ชาวเน็ตเห็นนะฮะ
กดโทรศัพท์มือถือกดโทรไปหาเลย
แล้วเสียงเนี่ยเหมือนกับเข้าใจว่าเป็นเสียงของมนุษย์ต่างดาว
หลายคนก็ตั้งคำถามแหมไหนติดต่อโทรหาได้แล้ว
จะได้เห็นเป็นหน้าวีดีโอคอลมาเลย

มันตรงกับจินตนาการของคนเราหรือเปล่า
เรื่องนี้เจ้าของคลิปออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่า
ที่ดรเทพนมทำในงานสัมมนาแห่งหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ย

เอาเราดูคลิปกันก่อนความยาว ยี่สิบเจ็ด วินาทีครับ
คือคลิปวิดีโอนี้นะครับถูกเผยแพร่โดยนางเก่งฮะ
ซึ่งเป็นชื่อที่เขาขอสงวนนามสกุลเอาไว้นะฮะ
เป็นคลิปที่ถูกแชร์ในหลายช่องทางบนโลกโซเชียล
ก็อ้างว่าศาสตราจารย์ดรนายแพทย์เทพนมเมืองแมน

สามารถจะพูดคุยกับมนุษย์ต่างดาวตัวเป็น
เป็นได้ และเมื่อกี้เราได้ยินแล้วนะ มนุษย์จะถึงภัยพิบัติ อ่าเอ้าเฟื่องลดาคุณโทรไปหรือเปล่าเนี่ยทำไมเสียง

เขาว่าอย่างนี้ฮะ สามารถพูดคุยกับมนุษย์ต่างดาวตัวเป็นๆได้ อืม

สงสัยว่าต้องโทรไปเบอร์ไหนเหรอ

ค่ะ จากการตรวจสอบกับเจ้าของคลิปนะครับก็เข้าไปร่วมฟัง
เขาทราบว่าเป็นเหตุการณ์ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ทางจิต ครั้งที่ ยี่สิบ
โอ้โห จัด ยี่สิบสี่ ครั้งแล้วนะ จัดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ย่านวงเวียนบางเขน ค่ะ
ส่วนที่หลายคนสงสัยว่าอาจารย์เทพนมคุยกับมนุษย์ต่างดาวผ่านโทรศัพท์จริงหรือ
คุณเก่งเนี่ยเขาบอกเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกแบบนี้ไม่ใช่
ก่อนหน้านี้อาจารย์เทพนมได้รู้จักกับหญิงสาวคนหนึ่งและอ้างว่าสามารถติดต่อพูดคุยกับมนุษย์ต่างดาวได้

ภายในงานอาจารย์จึงต่อสายไปคุยกับผู้หญิงสาวรายนี้
แต่ไม่ใช่เป็นมนุษย์ต่างดาวฮะ
เขาอาสาเป็นล่ามมนุษย์ต่างดาว ค่ะ
จึงเกิดเรื่องราวตามคลิปที่ปรากฏ
ส่วนที่หญิงสาวปลายสายคนดังกล่าวอ้างว่ามีมนุษย์ต่างดาวมาปรากฏ
และมีผู้เข้ารับฟังไปยืนอยู่ริมหน้าต่างนั้น
ส่วนตัวไม่เห็น เพราะว่าไม่ได้ไปยืนถ่ายอืม
แต่จากการสอบถามบอกว่ามีบางรายอ้างว่าถ่ายติดมาด้วย
ใช่ คือมีคนถ่ายหลายคนน่ะแต่ว่าคุณเก่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาถ่ายได้แค่นี้
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่คนที่พูด
อันนี้คน คนที่เป็นล่ามให้มนุษย์ต่างดาวอีกที คน
ฉะนั้นตอนนี้ที่ชาวเน็ตแชร์กันแล้วก็ไปว่าไป

ไม่ใช่แปลว่าคนนี้คือมนุษย์ต่างดาว แต่เป็นล่าม
เป็นล่ามที่พูดภาษาต่างดาวได้นะคะ
แล้วก็ย้ำด้วยนะคะว่าเรื่องของความเชื่อแบบนี้
ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแต่ละบุคคลนะคะ
อย่างเช่นก็เหมือนพวกเรื่องผีเรื่องวิญญาณ
บางคนเคยเจอก็บอกว่าเชื่อ
บางคนไม่เคยเจอก็อาจจะเลือกที่จะไม่เชื่อ
ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดนะคะ
ทั้งนี้ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์เทพนมเมืองแมนเนี่ย
อดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยฮาวอร์ดสหรัฐอเมริกา
ก็เคยเป็นข่าวดังมาเป็นระยะนะคะ
โดยก็อ้างว่าสามารถติดต่อเพื่อนมนุษย์ต่างดาวได้

บอกว่าสามารถติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้

เพื่อนต่างดาวก็มักจะออกมาเตือนภัย

ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย ตอนนี้ปี ห้าเก้า เหลืออีก สอง ปี
เขาบอกว่าบนโลกมี หก พื้นที่เสี่ยง

แล้วก็ผู้คนจะตายไปมากกว่าครึ่งโลก

เขาบอกภาวนาว่าอย่าให้จีนเข้าไปร่วม
ถ้าไม่ร่วมก็จะไม่มีสงครามโลก

อีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
คลิปที่กำลังถูกแชร์ แล้วอ้างว่าดรคุยกับมนุษย์ต่างดาวนั้นเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เพราะว่าจริงๆดรเทพนมคุยกับสาวที่อ้างตนว่าเป็นล่ามให้มนุษย์ต่างดาวอีกที

ตัวของดรอ้างว่าสามารถติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้จริง ผ่านการทำสมาธิทำสมาธิและก็กระแสจิตนะฮะ
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคลเชื่อหรือไม่ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมตัดสินใจกันเอาเอง ค่ะ